อีกหนึ่งเหตุสลดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะที่จังหวัดชนบุรี
คือในบ้านพักที่เขามีของเก่ามีกองขยะเก็บอยู่ในบ้าน

ทีนี้พอเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบดูปรากฏว่ามีศพอยู่ในบ้าน
แล้วศพเป็นน้องชายต่างแม่ของคุณเต๋อเรวัตพุทธินันนั่นเองค่ะ
เพื่อนบ้านชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าหลังนี้คือมีคุณลุงอาศัยอยู่คนเดียวเอง
อาศัยอยู่เพียงลำพังเองคุณลุงก็ดูไม่ค่อยสบาย
ใช่แล้วก็คุณลุงก็จะปั่นจักรยานไปเก็บของเก่า
เอามาเก็บไว้ในบ้านที่มันเป็นบ้านหลังนี้ค่ะ
ทีนี้ตอนที่ได้กลิ่นเหม็นเนี่ยเพื่อนบ้านเขาก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่
แล้วเห็นไหมคะเจ้าหน้าที่ก็ต้องพยายามเอาครีมตัดประตูเหล็ก
เข้าไปตรวจสอบในบ้านที่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองชนบุรี
เพราะมีคนแจ้งไงว่ามาดูหน่อยซิไม่รู้ว่าในบ้านหลังนี้
มีคนตายหรือเปล่าเพราะว่ากลิ่นเหม็นมันออกมันโชยออกมาเลย

ก็ไปเจอเป็นกองขยะไปเจอของเก่าเยอะเลยนะคะอัดแน่นอยู่ในบ้าน
มันเป็นช่องทางเล็กเป็นทางเดินนะคะ

และที่หน้าห้องน้ำเนี่ยไปพบศพของผู้ตายผมหงอกขาวแล้วนะคะ
ผู้ตายคือนายดิเรกพุทธินันอายุหกสิบห้าปี
เป็นน้องต่างแม่กับคุณเต๋อเรวัตพุทธินัน
อดีตนักร้องแล้วก็นักแต่งเพลงชื่อดัง
สภาพศพที่ไปเจอเนี่ยคือสวมกางเกงสีดำไม่ใส่เสื้อ
เสียชีวิตในสภาพคว่ำหน้าจมกองขยะนะคะ
ผิวหนังก็เป็นรอยจ้ำเลือด
จากการตรวจสอบเนี่ยสภาพศพคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้ว
ไม่ต่ำกว่าสามวันคือสภาพศพก็เริ่มเปลี่ยนรูปแล้ว
โดยจากการสอบถามเพื่อนบ้านเล่าให้ฟัง
บอกว่านายดิเรกหรือว่าลุงดิเรกอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้คนเดียว
ปกติก็จะเข้าออกบ้านเป็นประจำก็จะขี่รถจักรยานเป็นภานะ
แล้วก็ชอบสะสมของเก่าหาของเก่ามาเก็บเอาไว้เต็มบ้านเลย
ช่วงสองสามวันที่ผ่านมาค่ะก็คือหลังจากสงกราน
เพื่อนบ้านบอกว่าไม่เห็นนายดิเรกออกมาจากบ้าน
แล้วมาได้กลิ่นเหม็นเน่าผิดปกติ
ก็เลยแจ้งให้กับเทศบาลได้มาตรวจสอบ

มีกลิ่นเหม็นมากชาวบ้านแถวนี้เขาบ่นกันว่า
กลิ่นอะไรไม่ทราบไม่ว่าอะไรตายเนอะเหม็นมากเลย
บ้านเขามีขยะด้วยนะ
แตกใช่แล้วก็สงสัยบ้านนี้ว่าเอ๊ะเขาไม่ได้เจ้าของบ้านเขาไม่ได้ออกมาหลายวันแล้วครับ
ขยะก็เต็มบ้านแต่ไหนแต่ไรแล้วเป็นสิบปีแล้วค่ะ

เลยสงสัยกันแล้วแถวนี้เขาบอกว่าเจ๊ช่วยแจ้งเทศบาลเนาะ
เห็นเขาพูดกันว่าเป็นญาติกับเรวัตพุทธินันเป็น
เป็นพี่น้องกันคือพ่อเดียวกันแต่ว่าคนละแม่

ซึ่งเบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่ก็สันนิษฐานว่า
ผู้ตายอาจจะออกมาจากห้องน้ำลื่นหกล้มจนหัวฟาดพื้นเสียชีวิต
ซึ่งหลังจากนี้ตำรวจก็จะส่งศพให้กับทางนิติเวศ
เพื่อชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ